ผู้ชมคะการทลายการเล่นพนันกลางเมืองพัทยาที่โรงแรมหรูเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ก็ปรากฏว่าตำรวจที่ชนบุรีเนี่ยนะคะสนที่กำลังกันกว่าร้อยนายค่ะ
ไปรวบนักพนันเป็นชาวอินเดียนะคะกว่า แปดสิบ คนกลางโรงแรมหรูเมืองพัทยา
แล้วก็มีการอ้างด้วยนะคะว่าจ่ายเงินเคลียร์ไปแล้วสองล้านกว่าบาทค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมภาพตอนที่ตำรวจเขาเข้าไปจับกลุ่มนะคะ

นี้ตอนดึกดึกกลางดึกเลยค่ะก็มีเล่นพนันกันนะคะ
แล้วถ่ายทอดสดออนไลน์ไปที่อินเดียด้วยนะคะตามที่ตำรวจแจ้งมา
กล้องวงจรปิดเนี่ยก็จะเห็นมีเล่นพนันบาคาร่าตามโต๊ะต่าง
ซึ่งคนไทยเนี่ยเช่าห้องของโรงแรมระดับสี่ดาวนะคะ
เปิดเล่นพนันกันตำรวจเนี่ยจับนักพนันทั้งชายและหญิงเป็นชาวอินเดียได้ แปดสิบสี่ คน
แล้วก็มีคนไทยหกคนมีแรงงานชาวเมียนมาอีกสี่คนค่ะคุณผู้ชม
ยึดนะคะโต๊ะบาคาร่าสี่โต๊ะโต๊ะโป๊กเกอร์สามโต๊ะ
มีกล้องวงจรปิด แปด ตัวชิปแลกเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสอง ชิ้น
มูลค่านะคะเป็นประมาณประมาณก็สองร้อยกว่าล้านรูปี
คิดเป็นเงินไทยประมาณ แปดสิบเจ็ด ล้านบาท
โทรศัพท์มือถือ เก้าสิบสอง เครื่องไพ่สิบหกสำรับโน้ตบุ๊กสองเครื่อง
เครื่องนับเงินหนึ่งเครื่องและเตาบารกูอีกจำนวนนึงค่ะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าตรวจพบบัญชีเงินหมุนเวียน
กว่า ห้าร้อย ล้านรูปี เป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อย ล้านบาท
ไม่ใช่เล็กเลยค่ะสำหรับการเปิดแล้วเล่นพนันกัน
ในจำนวนขนาดนี้นะคะเพราะนักพนันนี้จำนวนโอ้โหร่วมร้อยคน
ตำรวจสอบปากคำนางสาวสิตรานันแก้วหล่ออายุสามสิบสองปี
รับบอกว่าเธอกับสามีชาวอินเดีย
ชักชวนนักพนันชาวอินเดียมาเล่นพนันกันที่นี่ได้สองวัน
มาเล่นได้สองวันก็ถูกจับกลุ่มนะคะ
แล้วเขาก็มีการเตรียมที่พักและอาหารไว้พร้อมให้นักพนัน
เช่าโรงแรมเนี่ยวันละหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ซึ่งโรงแรมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ
ส่วนอุปกรณ์เล่นพนันเอามาจากประเทศอินเดีย
และอ้างว่ามีนายพาคินและนายเอกเป็นคนคอยเคลียร์หน้าเสือให้เจ้าหน้าที่

มีการจ่ายเงินติดสินบนไปแล้วกว่า สองล้านสี่แสนบาทค่ะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เป็นโควิดก็มีการเล่นการพนันกันลักษณะรูปแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่ได้จัดแบบนี้นะคะแต่ว่าเป็นเป็นในวิลล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราไป เที่ยวเล็กๆสิบคนอะไรสิบห้าคน แล้วก็พอหลัง อ่า เล็ก ๆเล็กๆอ๋อ
ว่าลูกค้าลูกค้าบอกว่าฉันอยากได้โต๊ะแบบนี้
ลูกค้าเอารูปมาให้แล้วหนูก็ไปหาสั่งทำทำใหญ่แบบนี้ที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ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

บอกเขาอย่างนั้นเขาบอกเขาหลงเชื่อนะคะ

คิดเป็นเงินสูงสุดถึง สิบสี่ ล้านรูปี
หรือเป็นเงินไทยประมาณหกล้านบาทค่ะ
ตำรวจเนี่ยนะคะตอนนี้แยกคุมขังนักพนันทั้งหมด

โรงพักก็คือสพเมืองพัทยาสี่สิบสี่คน
สพบังละมุง ยี่สิบห้า คน แล้วก็สพบังปรือ ยี่สิบห้า คน
แล้วก็เดี๋ยวจะขยายผลนะคะว่าโรงแรมมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวพยายามจะไปสอบถามผู้บริหารโรงแรมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าก็ได้รับการปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลนะคะ
นี่คือการสนที่กำลังของตำรวจเมืองพัทยา
กับตำรวจสืบสวนจังหวัดชนบุรี
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีคำสั่งทางปกครองเอาผิดกับตำรวจท้องที่นะคะ
ตำรวจเนี่ยวันนี้ก็คุมตัวสามีภรรยา
ซึ่งสามีเป็นชาวอินเดียภรรยาเป็นคนไทย
มาขยายผลกรณีที่บอกว่าเคลียร์ตำรวจแล้วจ่ายเงินนี่แหละนะคะ
เป็นชาวอินเดียเป็นสามีของนางสาวสิตานันแก้วหล่อภรรยาชาวไทยเนี่ย

และยอมรับว่าเป็นคนจัดให้มีการเล่นพนันนะคะ

ประเด็นที่อ้างว่าจ่ายเงินสองล้านสี่แสนบาท
เอาไปเคลียร์กับตำรวจนี่แหละที่ให้กับคนไทยสองคนเอาไปเคลียร์นะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ย้ำว่าจ่ายเงินให้กับนายพาคินและนายเอก
มีหลักฐานการโอนเงินแล้วก็จ่ายเงินสดด้วย
ตำรวจทราบเส้นทางการเงินที่อ้างว่ามีการโอนให้นายพาคิน
หรือในเอกสองล้านสี่แสนบาทแล้วตอนนี้กำลังขยายผลค่ะ
ส่วนผู้ประกอบการโรงแรมนะคะตำรวจจะเรียกมาสอบสวน
ว่ามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการลักลอบเล่นการพนันหรือไม่ค่ะ